คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจำชื่อของคุณบิลลี่พอละจีรักจงเจริญได้ใช่ไหม ค่ะ
คุณบิลลี่เนี่ยนะครับเป็นนักสิทธิมนุษยชนชาวกะเหรี่ยง อยู่ในพื้นที่แก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเกือบเกือบสิบปีแล้วเนี่ย ค่ะ
คนที่น่าเห็นใจมากที่สุดก็คือทางครอบครัวโดยเฉพาะภรรยานะฮะ ที่ไม่รู้ว่าทางสามีนั้นเป็นตายร้ายดีอย่างไร ค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรี
และพวกนะฮะ ในคดีการหายตัวไปของคุณบิลลี่
ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ทางศาลนั้นมีคำพิพากษานะฮะจำคุกสามปีคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
แต่ว่า ในคดีที่ถูกจำคุกนั้นเป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ดก็คือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยมีการยกฟ้องเรื่องของการฆ่าคุณบิลลี่นะครับ
ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยนะฮะ คือทางคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
มีผู้ใต้บังคับบัญชารวมทั้งสิ้นเนี่ยสี่คน
เดินทางมาที่ศาลในวันนี้ครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
มาฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
อันนี้เป็นศาลชั้นต้นนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการประกันแล้ว
แต่ผมจะย้อนเรื่องคดีให้ฟังก่อน
มีการเรียกร้องนะครับเรื่องของสิทธิ์ชาวกะเหลี่ยง
หลังจากที่มีการประกาศเขตอุทยานนะฮะแล้วก็ไล่พื้นที่ของชุมชนชาวกะเหรี่ยงออกไปเนี่ยนะครับ
ในคดีนี้สารต้องวินิจฉัยเงื่อนปมสำคัญก็คือ
แม้จะมีพยานเห็นจำเลยทั้งสี่พานายบิลลี่ขึ้นรถครับ
แต่ว่าไม่มีการใช้อาวุธขู่บังคับ
และถึงแม้จะไม่มีพยานยืนยันนะครับว่า มีการปล่อยตัวนายบิลลี่
ลงจากรถบริเวณแยกไฟแดงไหม
แต่พยานโจทย์ ก็ไม่มีการเบิกความให้เห็นว่าจำเลยร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังแต่อย่างใดนะฮะ
ผลตรวจชิ้นส่วนกระดูกครับที่โจทก์นำสืบเนี่ย
ก็ไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นกระดูกของนายบิลลี่ไหม
คือถ้าไปดูรายละเอียดในส่วนของกระดูกครับพี่เต็น
คุณผู้ชม คือมันไม่มีรายละเอียดบอกชัดเจนว่าเนี่ยคือกระดูกของคุณบิลลี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สามารถบอกได้คร่าวๆข้อมูลบางอย่างเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมครับสารวินิจฉัยนะฮะว่าพนักงานสอบสวนในคดีนี้
มีอำนาจฟ้องจำเลยเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ตามกฎหมาย
แต่สารเนี่ยพิเคราะห์ว่าไม่อาจเชื่อได้ว่าจำเลยร่วมกันอุ้มฆ่านายบิลลี่
ตามที่ ดี เอส ไอ ยื่นฟ้องก็เลยยกฟ้องในส่วนของการฆ่า
ซึ่งในคดีนี้เรื่องของการฆ่าโทษสูง
แต่ว่าสารยกฟ้องนะครับทั้งหมดสี่คน
แต่ว่านายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรครับอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั้น
ถูกพิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา
แต่ว่าที่โดนเนี่ยคือโดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ
เนื่องจากพบว่าหลังจากที่จับทางคุณบิลลี่เนี่ย
ไม่ได้ทำตามขั้นตอนตามกฎหมาย
คือพอจับไปแล้วไม่ได้ลงบันทึกการจับกลุ่มไม่นำตัวส่งตำรวจตามขั้นตอน
แต่ว่าอาจจะมีการปล่อยไปตามที่ปรากฏในข่าวนะครับ
ส่วนจำเลยอีกสามคนนั้นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
ปฏิบัติตามคำสั่งนายชัยวัฒน์ศาลยกฟ้องครับไม่มีความผิด
คุณผู้ชมครับหลังจากคำพิพากษาที่ผมเล่าให้ฟังยาวเหยียดเนี่ยนะฮะออกมา
จะต้องนำคำพิพากษามาศึกษาอย่างละเอียด
หลังจากนั้นต้องมีการยื่นอุทธรณ์
เท่ากับว่าคดีนี้ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นนะครับ
คือคุณบิลลี่นั้นหายไปเมษายนปีห้าเจ็ดคุณผู้ชมครับ
เมษายนปีหน้าปีหกเจ็ดครบสิบปี
ขณะที่นายปรีดานาคผิวนะฮะ
เป็นทนายร่วมชี้ว่าคดีนี้มีพิรุธหลายจุดครับ
ที่เจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ปกป้องคุ้มครองประชาชน
ซึ่งเป็นหลักสากลนะฮะทีมทนาย
จึงจะหารือกันว่าอาจจะใช้ประเด็นนี้
เป็นหนึ่งในแนวทางในการอุทธรณ์นะครับ
ไปฟังเสียงทางทนายทั้งสองครับ คือปัจจุบัน

ทุกอย่างกลับไปอยู่ที่เดิม คือบิลลี่กลายเป็นบุคคลที่สูญหาย ความรับผิดชอบยังคงมีอยู่โดยรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้พบและจับกุมบิลลี่เป็นคนสุดท้าย ปัจจุบันศาลไม่เชื่อว่ามีการเสียชีวิตแล้ว ดังนั้นความรับผิดชอบนี้ก็กลับไปที่รัฐบาลและรัฐทุกฝ่ายที่จะ
ว่าจับกุมแล้วไม่นำส่งตัวที่พนักงานสอบสวนแล้ว

เราก็จะเห็นว่าข้อได้จริงนั้นมันมีพิรุธมากเหลือเกิน
ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ได้ปกป้องคุ้มครองชีวิตร่างกายของประชาชน
ต้องไปหารือกันในทีมทนายความนะครับ
ว่าเราจะต้องผลักดันหลักการนี้ให้ปรากฏ
คุณผู้ชมครับคนที่ เรียกว่าน่าสงสารที่สุดนะ

สามีเนี่ยหายไปเกือบสิบปี
สิ่งที่ต้องการที่สุดคือการทวงคืนความยุติธรรมนะครับ
คุณพินนภาพฤกษาพันธ์หรือว่าคุณมินอนะครับ

บอกว่าอยากรู้จริงว่าสามีหายไปไหน

ไม่รู้ว่าตอนนี้จะสามารถเชื่อถืออะไรได้อีกนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปฟังเสียงบางช่วงนะครับ
ของคุณพิณนภา อยากจะรู้ ข้อเท็จจริงอยากรู้ว่าบิลลี่หายไปไหนอะ แต่มา ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาจนวันนี้ มันไม่มีคำตอบเลยอะ ก็ไม่รู้
เนี่ยครับคุณมินอก็เรียกว่าเรียกร้องความยุติธรรมมาตลอดนะ

ซึ่งถูกจำคุกสามปีไม่รอลงอาญานั้นก็แน่นอนนะครับ
มีการยื่นคำร้องต่อสารพร้อมหลักทรัพย์ครับ
ขอปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างการอุทธรณ์คดี
ศาลพิจารณาแล้วครับเห็นว่าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้นะฮะ

แต่ว่ามีการกำหนดเงื่อนไขยกตัวอย่างเช่น
ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะครับ
แต่สารนั้นจะอนุญาตนะครับ

แล้วก็เคสของคุณชัยวัดด้วยนะครับ

ใช่ค่ะ แล้วคุณชัยวัฒน์เองเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ศาลให้ประกันตัวแล้วเนี่ย

ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
แล้วคดีที่โดนคดีจำคุก
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่มาตรา หนึ่งร้อย

ก็ยืนยันนะคะบอกไม่เกี่ยวข้อง

สารได้ไต่สวนพยานและพิจารณา
พยานหลักฐานตามนิติวิทยาศาสตร์ไปแล้ว
ส่วนที่ตนเองโดนลงโทษจำคุก สาม ปี
จากการปล่อยตัวนายบิลลี่ลงจากรถกลางทาง
จึงไม่ได้ลงบันทึกการจับกลุ่ม

ในฐานะเจ้าพนักงานในการปล่อยตัว
เพื่อให้เจ้าหน้าที่กับชุมชนกะเหลี่ยง
อยู่ร่วมกันได้ค่ะเอาไปฟังช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
คดีต่างๆที่กล่าวหาว่าเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับบิลลี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอุ้มหายอะไรต่างๆเนี่ย
พนักงาน ของกรมอุทยานเนี่ยมันก็อยู่สุ่มเสี่ยงต่อหนึ่งห้าเจ็ดทุกคน เพราะว่าเราอยู่กับชุมชน
เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย โดยเฉพาะผมเนี่ยไม่เคยจับชาวบ้านปลูกหรือบางกอยเลย นะครับผมไม่
เคยจับเลย เนี่ยคุณผู้ชมครับ ในส่วนของคุณชัยวัฒน์ ค่ะ
ก็ต้องอุทธรณ์สู้คดีต่อนะฮะกรณีหนึ่งห้าเจ็ดนะ
แต่ว่าครอบครัวก็ต้องการที่จะอุทธรณ์สู้ต่อ
ในเรื่องของการร่วมกันฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยนะครับ